มาดูเรื่องของเส้นทางที่จะมีการเตรียมเปิดใช้
เปิดใช้นี่คือเขายังสร้างไม่เสร็จดีนะคะ
แต่ว่าน่าจะเปิดใช้ให้บริการแล้วนะคะ

เพื่อช่วยระบายรถในช่วงเทศกาลสงกราน
เส้นทางนี้นะคะก็คือเส้นทางเชื่อมระหว่างปราจีนบุรี
กับจังหวัดนครราชศรีมาก่อนหน้านี้
ถ้าใครจะเข้าเส้นทางนี้ต้องขึ้นไปบนเขาใหญ่ค่ะ
ถึงจะข้ามไปได้แล้วรถก็ติดบนเขาใหญ่

เขาก็เลยมีการสร้างอุโมงลอดเส้นทางนี้
ก็คือเส้นทาง สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีนครราชศรีมา
เป็นเส้นทางเชื่อมจากภาคตะวันออก

ตอนนี้การสร้างของอุโมงใกล้แล้วเสร็จนะคะหนึ่งอุโมง
ความยาวช่วงแรก สองร้อยห้าสิบ เมตร

อุโมงมีสองช่องการจราจร

ที่ต้องการเดินทางกลับภูมิลำเนาสงกรานนี้

ก็เลยร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ประสานกับบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้าง
ขอให้เปิดการเดินรถในอุโมงเป็นการชั่วคราวค่ะ
ซึ่งทางบริษัทฝ่ายวิศวกร
พร้อมตำรวจมีการซักซ้อมการเดินรถ
ซักซ้อมระบบไฟฟ้าพัดลมเรียบร้อยแล้ว
และได้เปิดให้ประชาชนเริ่มต้นใช้งาน

นายอธิชาติบุญยังผู้อำนวยการแขวงทางหลวงปราจีนบุรี
บอกว่าได้ทดสอบระบบอุโมงเรียบร้อยแล้ว

เราจะเปิดจนกว่าเทศกาลจะสิ้นสุด
และก็จะดูปริมาณการจราจรอีกหนึ่งครั้ง

จะยังคงเปิดให้ใช้งานต่อไป
แต่ทีนี้ช่วงของการสร้างจนเสร็จนี่นะคะ
คาดว่าจะเป็นภายในปลายปีนี้

นอกจากที่จะมีการสร้างอุโมงสำหรับรถยนต์ลอดไปลอดมาแล้วเนี่ยนะคะ
ยังจะมีการก่อสร้างสะพานยกระดับความยาว ห้าร้อยเจ็ดสิบ เมตร

และสร้างอุโมงให้สัตว์ป่าเดินข้าม
ในโครงการเชื่อมผืนป่ามรดกโลก
ระหว่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กับอุทยานแห่งชาติทับลานค่ะ